สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์คนกรุงเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆค่ะ
แต่ในช่วงกลางวันเนี่ยจะร้อนขึ้นมานิดหน่อยนะคะเพราะว่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง
ในขณะเดียวกันยอดดอยยอดภูอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องเนื่องจากมีลมเย็นจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้
อากาศเนี่ยค่อนข้างหนาวเย็นยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศา อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคกลางและตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ
กลางวันแดดค่อนข้างจัดอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบแปด องศา
ทะเลคลื่นลมสงบคลื่นจะสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝนลดลงทั้งสองฝั่งมีฝนตกเล็กน้อยค่ะประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสบายมีแดดมากกว่าฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศา
กลางวันแดดค่อนข้างดีค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานหรือว่าคนกรุง
ก็สามารถนำนะคะเสื้อกันหนาวออกมาใส่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ